ไปกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์เรื่องราวของตัวเลขห้ามกันไม่ได้แน่นอน
เดี๋ยวพากันไปวัดวังไซทองค่ะ
ชาวบ้านนี่ก็แห่แหนกันไปขอเลขเด็ดจากเจ้าแม่ตะเคียนทองยักษ์ค่ะ
ชาวบ้านจำนวนมากนะคะรวมทั้งนักเสี่ยงโชคจากจังหวัดต่าง
ยังคงแห่เดินทางไปยังพื้นที่อำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรชบูรณ์
เพื่อกราบไหว้ขอเลขเด็ดจากต้นตะเคียนทองยักษ์ภายในวัดวังไซทองค่ะ
โดยตั้งแต่ช่วงค่ำจนถึงกลางดึกที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ก็ยังมีชาวบ้านพากันมาขอเลขเด็ดเรียกได้ว่ายิ่งดึกยิ่งคึกคนยิ่งเพิ่มมากขึ้น

บอกว่างวดนี้เนี่ยนะเลขศูนย์จะดับ

เฮ้ยคุณไปเอามาจากไหน เชื่อไหม

เลขศูนย์เนี่ยมันจะดับเลย
แล้วก็เลขสองเลขหนึ่งเลขสองมันก็จะแรงขึ้นมา
แรงขึ้นมาทีละนิดทีละนิด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ชนะ

ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับที่ดิฉันเล่าเลย

นางสมจิตบำรุงฤทธิ์อายุห้าสิบปี
ชาวบ้านอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรชบูรณ์
เขาเกิดอาการเหมือนเส้นกระตุก

ใช่แล้วเดี๋ยวเห็นภาพสักครู่นึงนะครับ
พร้อมทั้งมีการพูดด้วยน้ำเสียงที่เปลี่ยนไป

เวลาผ่านไปราวห้านาที
แต่นางสมจิตจึงจะรู้สึกตัวขึ้นมา
ชาวบ้านก็เลยเชื่อกันว่าอาการที่เห็นนะคะ
น่าจะเป็นเพราะเจ้าแม่ตะเคียนทอง
หรือว่าเจ้าแม่มาลัยทองมาเข้าประทับร่าง
เพื่อมาบอกเลขเด็ดแก่ผู้ที่มากราบไหว้นั่นเอง
นี่แหละค่ะคนนี้แหละค่ะเอาไฟฉายส่องหาเลขอยู่ดี
เกิดอาการเหมือนเส้นกระตุกขึ้นมา

คือก่อนหน้านี้ผลการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
มีชาวบ้านในพื้นที่หมู่เจ็ดตำบลซับเปิบ
และชาวบ้านในหมู่บ้านใกล้เคียงนะคะ
ถูกรางวัลกันหลายสิบคน
เพราะว่าได้เลขเด็ดจากต้นตะเคียนทองนี่แหละ
จึงสร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยในงวดนี้
อีกทั้งชาวบ้านหลายคนที่ถูกรางวัลต่างก็นำเครื่องเส้นไหว้
พวงมาลัยกล้วยน้ำว้าแดง

สักการะต้นตะเคียนทองยักษ์อีกมากมายค่ะ

โห ตกใจเหมือนกันนะถ้าเจอแบบนั้นนะ
จริงเวลาไปกราบไหว้หรืออะไรแบบนี้
อย่าลืมพกแป้งไปอันนี้สำคัญ

ไปโรยอะไรแป้งที่ต้นนะไม่ต้อง
เพราะถ้าเขาห้ามก็ไม่ต้องทาหน้าตัวเองก่อนคนเยอะ